มีการทำสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าคอยคุ้มภัย
หน้าตาแบบนี้สวยงามขนาดนี้แล้วช่วยเรื่องอะไรตามไปดูค่ะ
มันก็ดู สวยงาม แต่บางที บางทีมันก็ดู เอ๊ะ ยังไง ทำไมมันดูครึ้ม ครึ้ม มืด มืดมัวมัวคนที่ introvert แล้วไม่ค่อยมีเพื่อน จริงๆแล้วผมไม่ค่อย เห็นด้วยกับ ประโยคนี้เท่าไหร่ เพราะ ว่า ต้องใช้ว่า คน

แรงอย่างนี้เกิดอะไรยังไงขึ้นที่เห็นอยู่นี้ค่ะ
ชาวกาลสินเขาเรียกว่าตุงใยแมงมุม
โดยตุงนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์สิ่งมงคลที่ชาวอีสานเนี่ยจะเชื่อว่า
ช่วยเรื่องของโชคลาภ ในพิธีกรรมมงคลต่างๆหรือว่างานบุญเนี่ยนะคะ อืม
คนในพื้นที่ก็มักจะเอาตุงใยแมงมุมนี่แหละไปแขวนถวายเอาไว้
เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลเพิ่มบุญกุศลให้กับตัวเอง
แล้วก็เชื่อด้วยว่าผู้ที่ถวายตุงแบบนี้นะคะจะได้เกาะชายผ้าตุงขึ้นสวรรค์ไปเลย
และนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมตุงใยแมงมุมเนี่ยจะนิยมใช้ในงานมงคลนะคะ
แต่ก็ยังมีการใช้ในการที่จะทำพิธีดักสิ่งที่ไม่ดีออกไปได้ด้วย
เนื่องจากว่าตุงเนี่ยค่ะเขาจะมีการใช้ผ้าไหมเส้นไหมนี่แหละค่ะ
ในการถักทอผูกไปไขว้มาคล้ายกับใยแมงมุมให้เป็นเหลี่ยมเป็นมุมต่าง
แล้วนำมาประกอบร่างกันคล้ายกับโมบายหรืออุบะแบบนี้นะคะ
ความเชื่อก็คือว่าตุงใยแมงมุมจะดักจับสิ่งชั่วร้าย
หรือว่าสิ่งไม่ดีที่เรามองไม่เห็น
อารมณ์เหมือนกับใยแมงมุมอะที่คอยดักแมลงแบบนั้นเลย ชาวบ้านหรือคนโบราณก็เลยนิยมเอาไป แบบนั้น
บ้านเพื่อเป็นการดักสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาในบ้านนั่นเองนะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อ
แล้วก็เป็นของที่ชาวอีสานเนี่ยนับถือกันนะคะ
คุณธนวัลเลิฟด้วยนะนำมาให้เราดู
จริงแล้วเนี่ยมันมีอีกหลากหลายรูปแบบ

เป็นไงครับ วิถีถิ่นวิถีไทยสวยมากนะคะ
คือมันมีความหลากหลายไม่เป็นว่าจะเป็นรูปของลักษณะสี่เหลี่ยม
ก็มีเป็นแบบกลมก็มีสามเหลี่ยม
ก็มีหลากหลายรูปแบบงดงามแล้วก็เป็นเรื่องของความเชื่อด้วย

สิ่งไม่ดีป้องกันภัยได้ด้วยเนาะ